คือบรรยากาศเมื่อตอนห้าโมงครึ่งตอนเย็นนะคะอนุสวรีประชาธิปไตยค่ะ
ประชาชนก็มาให้กำลังใจพักก้าวไกลยืนรอกันแน่นเลย
ที่เกาะกลางอนุสวรีประชาธิปไตยและริมทางเท้านะคะ
พ่อค้าแม่ค้าเอาสินค้าเกี่ยวกับพรรคก้าวไกลมาขายด้วยนะเยอะเลยนะคะ
พอรู้ข่าวว่าคุณพิธาลิ้มเจริญรัฐว่าที่นายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบขึ้นรถแห่มา
ก็เนี่ยค่ะมาขอบคุณประชาชนโดยเฉพาะชาวกรุงเทพ
เพราะว่าพักเก้าไกลได้ไป สามสิบสอง เขตจาก สามสิบสาม เขตของกรุงเทพมหานคร
ขาดเขตเดียวเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบเขตเลือกตั้งที่ยี่สิบพรรคเพื่อไทยเขาได้ไป
ก็ถือเป็นครั้งแรกนะคะที่ปรากฏตัวหลังจากผ่านการเลือกตั้งใช่ไหมคะ
ที่ปรากฏตัวต่อประชาชนสำหรับเส้นทางที่พรรคก้าวไกลใช้ในการจัดขบวนแห่ขอบคุณประชาชนนะคะ
ก็เริ่มจากร้านกาแฟชาวดอยอนุสวรีประชาธิปไตย
ตรงไปสนามหลวงเข้าบ้านหม้อดิโอสยาม
แล้วก็จอดปราศัยลานคนเมืองสักประมาณเกือบเกือบยี่สิบนาทีค่ะ
และเมื่อช่วงสิบแปดนาฬิกาที่ผ่านมา
ขบวนเคลื่อนไปถึงบริเวณลานแยกสาลาว่าการกรุงเทพมหานคร
จะมุ่งหน้าไปที่ท้องสนามหลวง
คนมารอให้กำลังใจกันเยอะมากและมีคนนี้มาด้วย
คุณชูวิทย์กระมวลวิสิตค่ะมาร่วมให้กำลังใจ
คือทำป้ายมาเลยนะคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ ทำป้ายมาว่าภูมิใจไทยต้องเป็นฝ่ายค้านแล้วก็เหมือนกับวางไว้ที่พื้น
แสดงออกเชิงสัญลักษณ์ค่ะคุณชูวิทย์เขาเกริ่นเปลยไปแล้วแหละ
ว่าเขาจะยังเดินหน้านะคะว่าอยากจะให้ภูมิใจไทยเป็นฝ่ายค้าน
ทีนี้คุณพิธาค่ะจอดรถทักทายกับพี่น้องประชาชน
ย้ำเจตนารมณ์เดิมนะคะนี่นี่คุณชูวิทย์เห็นไหมคะ
ขึ้นรถไปกับเขาด้วยเลยนี่ค่ะนี่ค่ะคุณชูวิทย์ก็ไปให้กำลังใจทางก้าวไกล
แล้วก็เหมือนกับพยายามจะแสดงออกเชิงสัญลักษณ์เกี่ยวกับเรื่องของพรรคภูมิใจไทยด้วยนะคะ
คุณพิทาย้ำเหมือนเดิมนะคะคุณผู้ชมคะคือเจตนารมณ์ของก้าวไกลเขาชัดเจนมาก
มีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงขอบคุณประชาชนที่ไว้วางใจ
แล้วก็ทำความเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องของการเกณฑ์ทหารนะคะ
ว่าคือมันไม่ใช่ยกเลิกทหารไม่ใช่ยกเลิกการมีทหารนะ
แต่ว่าเปลี่ยนเรื่องของการรับเข้าเปลี่ยนเป็นความสมัครใจทหารยังมีทหารไม่ได้หายไปไหน
ไม่ได้ยกเลิกอาชีพทหารไปอย่างที่หลายคนเข้าใจผิดนะคะ อ่า ทีนี้ก็ลองไปดูความเคลื่อนไหว